คุณแม่ของพิธีกรหนุ่มที่เรียกว่าเนื้อหอม
แล้วก็เฟี้ยวฟ้าวเกือบจะที่สุดในวงการนะคะ
คุณแม่มีวิธีการสอนลูกชายคนนี้ยังไงคะ?
สวัสดีครับ